นักข่าวลงพื้นที่ไปสำรวจความคิดเห็น

ก็นี่ไงก็ที่บอกว่าทำงานช้านี่ไง

หลังจากที่มีการประชุมคอรมอลมีมติเห็นชอบ
มาตรการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือก
เพื่อช่วยเหลือชาวนาวงเงิน ห้าหมื่นห้าพัน ล้าน

นายวิรัติโพศรีเรือง
ก็คุณลุงแกก็ทำนานะคะ

ลุงก็คิดว่ารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
มาจากประชาธิปไตยจะทำงานเร็ว
แต่ตอนนี้คิดว่าสู้รัฐบาลจากคอสชไม่ได้
ถ้าเกิดเทียบกันห่างไกลกันอีกเยอะเลย

เขาเริ่มจ่ายค่าเก็บเกี่ยวตั้งแต่ตุลา

นี่มันพฤศจิกาแล้วเบิร์ตเอ้ย

ที่บอกว่าตัวเองเป็นประชาธิปไตย

สู้รัฐบาลคอสชไม่ได้ครับ

บอกเลยว่ายังยังห่างไกลกันเยอะครับ

ปีที่แล้วนี่รัฐบาลลุงตู่นี่
เริ่มจ่ายค่าเก็บเกี่ยวตั้งแต่ตุลานะครับ

เกษตรกรนี่เดือดร้อนมากครับตอนนี้ครับ
แม้แต่ค่าเขียวก็ยังก็ยังไม่มีแม้

จะให้เขาตอนไหนหรือจะได้เท่าไหร่

เออ ใช่ แต่แต่นี่เป็นแค่ส่วนเดียว

นโยบายของนายกเศรษฐาเนี่ย

ปริมาณข้าวปัจจุบันโลกมันเปลี่ยนไปแล้ว

กระสอบพอชาวนาบรรจุข้าวในกระสอบก็ไม่อนุมัติให้บอกว่าผิดกติกาอีก
ส่วนเรื่องของการช่วยเหลือราคาข้าวอันนี้ต้องรีบทำนะ เพราะว่าเดี๋ยวปีหน้าปีหน้าพี่เบิร์ต มีนาเมคุณผู้ชม
ออกมาเลยนะน้ำแข็งขอราคาข้าวด้วยค่ะตรงเลยตรงประเด็นเลย เพราะว่าอะไรล่ะ
อย่างคุณลุงเขาก็บอกเลยว่าปีหน้ามีนาเมษาเป็นช่วงที่ข้าวราคาตก
ชาวนาต้องรีบเอาข้าวไปขายจะใช้หนี้ธกส แต่พอสิ้นเดือนเมษาเนี่ย อืม
ราคาข้าวมันจะดีดสูงขึ้นแต่ตอนนั้นข้าวไม่ได้อยู่ในมือชาวนา
แล้วไงตกไปอยู่ในมือของพ่อค้าคนกลางอันนี้แหละมันก็เป็นเรื่องที่
เสียงสะท้อนของ ชาวนาส่วนหนึ่งฝากสะท้อนไปถึงนายกด้วยนะคะอืม ครับ